แหมเปรมเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนเขาขนทุเรียนหกตันไปแก้บนนะคะ
หลังจากที่เจ๊แป้งเนี่ยแกขายทุเรียนได้เกินเป้ามาเป็นปีที่สองแล้วนี่
มาเป็นรถคันเบอร์เรอเทอร์เลย
รถบรรทุกหกล้อที่มีทุเรียน หกพัน กิโลกรัม

เป็นของเจ๊แป้งหรือว่านางสาวพัชรีทองมณีวัยสามสิบเอ็ดปี
เจ้าของลงทุเรียนพี่เอ็มสี่แยกปฐมพรจังหวัดชุมพรค่ะ
ขนกันมาพร้อมพ่อแม่แล้วก็ญาติญาติมาแก้บนไอ้ไข่
เพราะได้รถเหล่านี้มาจากการบนให้ไอ้ไข่ขายทุเรียนให้ได้เกินเป้า
นางวันดีทองมณีแม่ของเจ๊แป้งบอกว่า
ตั้งใจพามาแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีนี่แหละ
เพราะบนบานไอ้ไข่ไปหลายเรื่องเลย
ธุรกิจการค้าขายทุเรียนได้ตามเป้า
แต่ไม่ขอเปิดเผยนะว่าทะลุเป้าไปเท่าไหร่
ก็ตั้งใจเอาทุเรียนกับรถเด็กเล่นนี่แหละมาแก้บนนะคะ
หลังจากครอบครัวเจ๊แป้งแก้บนกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จุดประทัดหนึ่งล้านนัดด้วยนะ

ให้ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวมารอรับกันมากกว่า หนึ่งพัน คน
รถเด็กเล่นก็แจกเด็กไปด้วยนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ปีที่แล้ว
แป้งพร้อมครอบครัวแกเคยขนทุเรียน สามพันห้าร้อย กิโลกรัม
มาแก้บนไอ้ไข่ที่ช่วยให้ส่งออกทุเรียนได้เงินมากกว่าแปดหลัก

คราวนี้ขนมา หกพัน กิโลกรัม